แฟนข่าวไทยรัฐทีวีคนไหนถือศีลกินเจกันไหมปีนี้
จริงเขาเริ่มล้างท้องกันตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยาแล้ว
แต่ว่า กินเจจริงตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยาไปจนถึง สี่ ตุลาคมปีนี้คุณผู้ชม ค่ะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวรอดูเลยนะพวกอาหารเจอะที่ใช้ผักอะ
เดี๋ยวให้สำรวจราคาคุณผู้ชมฮะราคาขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง
ครับ อืม บางชนิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนอื่นไปดูการเตรียมตัวของศาลเจ้าในจังหวัดตรัง
ซะหน่อยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวพาไปสำรวจสารเจ้าในตัวเมืองตรังครับ
สารเจ้าเนี่ยนี่เขาเริ่มทำความสะอาดกันแล้ว
เตรียมประกอบพิธีช่วงเทศกาลกินเจ ยี่สิบห้า กันยาถึง สี่ ตุลาคมนี้ครับ ค่ะ
พาไปสองศาลเจ้าหลักอย่างศาลเจ้าพ่อหมื่นรามแล้วก็ศาลเจ้ากิ่วอ๋องเอียนะครับ
ซึ่งศาลหลังเนี่ยศาลเจ้ากิวอองเอียเนี่ยจะมีพิธีกรรมในวันที่ ยี่สิบห้า กันยา
เป็นพิธียกเสาโกเต็งครับเวลาสิบโมงเช้าและรับพระกิวอ่องไตเตเวลาสี่ทุ่ม
ส่วนราคาปิ่นโตเอออันนี้ราคาเท่าเดิมนะคุณผู้ชม สายละเจ็ดร้อยบาทเท่าเดิมไม่เพิ่มราคาครับ ค่ะ
มีผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้ากิวอ่องเอีย คุณพิชยะเนี่ยบอกว่าศาลเจ้าแห่งนี้เตรียมความพร้อมมาสามเดือนแล้วนะ
ไม่ใช่เพิ่งมาเตรียมเมื่อไม่นานมานี้ เขาพร้อมมากครับในการรองรับสาธุชนจากทั่วประเทศ และปีนี้เขาบอกเลยยิ่งใหญ่กว่าทุกปี มีศาลเจ้ารอบนอกจะมาร่วมโปรดสาธุชนกันด้วย ค่ะ
จากปกติเนี่ยจะออกโปรดสาธุชนแค่สารเจ้าเดียวครับ
ทีนี้มาดูราคาพืชผักและวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารเจปีนี้ครับ
กินเจปีนี้พืชผักและวัตถุดิบต่างๆขึ้นราคากันทั่วหน้า
อย่างผักนี่แหละครับภาพรวมมีการปรับขึ้นกิโลกรัมละห้าบาทถึงยี่สิบบาท
อย่างผักชีหรือว่าขึ้นฉ่ายนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกขึ้นช่ายเนี่ย
จากโลละร้อยสี่สิบบาทโอ้โหพี่น้ำแข็ง เป็นสองร้อยยี่สิบบาท อ่า

โอ้แล้วพริกสดครับจากแปดสิบบาทอันนี้หนักเลยพี่เบิร์
ครับ โลละแปดสิบเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะ
ขึ้นเยอะมากอะ โอ้มันหนักขนาดนั้นเลยนะ
พริกแห้งจาก๑๒๐ขึ้นเป็น๑๗๐บาท

ส่วนราคาจำหน่ายวัตถุดิบเจที่ใช้ทำอาหาร
ก็มีราคาเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
พวกของเทียมต่างไอ้โปรตีนเกษตรอย่างนี้

ตลาดดาวทาวน์ที่อำเภอเมืองภูเก็ตครับ
ผักกวางตุ้งผักบุ้งจีนแล้วก็คณะจากเดิมโลละสี่สิบก็เป็น
ขึ้นฉ่ายจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปด
หัวใช้เท้าจากสี่สิบห้าเป็นห้าสิบ
ผักกาดขาวจากโลละสี่สิบก็เป็นห้าสิบบาทครับ

เป็นตลาดสดบขศตะกัวป่า

ก็พุ่งขึ้นสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง

แล้วก็ค่าขนส่งระยะทางไกลเนี่ย
อย่างพี่พวงแก้วร้านกระพิ้งผักสดบอกว่า
ขึ้นทั่วหน้าครับถั่วฝักยาวจากเดิมโลละสี่สิบ
ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกสิบบาท
วางตุ้งจากสี่สิบขึ้นมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน

คณะนี่หนักเลยคุณผู้ชมฮะ ครับ
คณะจาก สามสิบห้า บาทขึ้นมา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์

แตงกวา ยี่สิบห้า บาทขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้า บาท
แล้วก็กะหล่ำจากเดิมสี่สิบบาทขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์

ก็เนี่ยช่วงวันสองวันนี้จะเริ่มล้างท้องแล้วล่ะ
แล้วขนาดคนไม่กินเจนะคนกินธรรมดาอย่างพวกเรานะ
แต่ว่าอยากกินเมนูที่มีผักอย่างนี้ก็รอเตรียมเลย